ตัวเลขที่น่าจับตาคือในส่วนของเรือนจำนักโทษในเรือนจำต่างทั่วประเทศ
ตัวเลขที่ออกมานี่ติดกันเยอะเหลือเกิน
ใช่ค่ะจนทำให้ตอนนี้มีการออกมาตรการมาสิบข้อ
ซึ่งทางกรมราชธรรมจะต้องไปดำเนินการ
เรื่องของมาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาในอนาคตด้วย
นี่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งในสถานการณ์โควิดสิบเก้า ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ใหญ่อยู่แล้วนะฮะก็ต้องไล่แก้ปัญหากันไป
วันนี้สบคแถลงเนี่ยผู้ติดเชื้อรายใหม่ของไทยโควิด สิบเก้า เก้าพันหกร้อยสามสิบห้า
รายแต่ต้องแยกเป็นแบบนี้นะครับค่ะ
เป็นผู้ที่ติดเชื้อในประเทศเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ราย
และเป็นส่วนของผู้ต้องขังในเรือนจำต่างๆทั่วประเทศ หกพันแปดร้อยห้าสิบสาม ราย
มีติดจากเดินทางมาจากต่างประเทศเก้ารายนะครับ
วันนี้ผู้รักษาหาย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ตัวเลขสะสมทั้งหมด
ตั้งแต่โควิดสิบเก้าระลอกแรก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดสิบสอง ราย
วันนี้เสียชีวิตเพิ่ม ยี่สิบห้า ศพนะครับ
รวมเป็นเสียชีวิตหกร้อยสิบสี่ศพ
คือถ้าดูจากผู้ติดเชื้อและผู้ที่รักษาหายเนี่ยนะฮะ
ทำให้ตอนนี้ยังมีผู้ป่วยที่รักษาอาการอยู่ในโรงพยาบาลรักษาตัวอยู่
ราย อาการหนัก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ราย
และใส่ท่อช่วยหายใจอยู่นะครับสี่ร้อยรายด้วยกัน
ส่วนเรื่องของวัคซีนโควิดสิบเก้านะครับ
ตอนนี้คนไทยได้รับการฉีดไปแล้วกว่าสองล้านเข็ม
แบ่งเป็นทั้งเข็มหนึ่งเข็มสองตามตัวเลขหน้าจอแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
สถิติผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาถึงวันนี้
ถ้าดูจากกราฟเนี่ยตัวเลขมันก็ยังพุ่งสูงอยู่
ยิ่งถ้าบวกในเรือนจำเข้าไปด้วยเนี่ยโอ้โหวันนี้เกือบหมื่นนะฮะ เกือบหมื่นนะครับ ใช่ค่ะ
คุณหมอทวีสินโคศกสบคบอกว่าสถานการณ์การติดเชื้อโควิดสิบเก้าตอนนี้
ยังมีกลุ่มก้อนใหญ่อยู่ในกรุงเทพ แล้วก็มีการตรวจเชิงลุก
ในเรือนจำแปดแห่งตั้งแต่หนึ่งถึงสิบหกพฤษภาคม
พบว่าสี่แห่งที่มียอดติดเยอะเลยก็คือเรือนจำกลางคลองเปรม
เรือนจำนนทบุรีเรือนจำฉะเชิงเซาและเรือนจำเชียงใหม่
รวมแล้วก็หมื่นกว่าคนแล้วในขณะนี้นะครับ ค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเรือนจำเนี่ย
ดูตัวเลขแล้วเป็นตัวเลขที่น่าตกใจแล้วก็ทำให้เกิดคำถามเยอะมากนะคะ
ปกปิดข้อมูลหรือเปล่าปกปิดตัวเลขไหมทำไมไม่ชี้แจงออกมาเป็นรายวัน
จะได้รับรู้ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเรือนจำ
จะได้ป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหากันได้อย่างทันท่วงที
คือวันนี้ค่ะนายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมลงพื้นที่ไปนะคะ
แล้วก็ไปวางมาตรการในเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหานี้
มีมาตรการออกมาสิบข้อที่ทางราชธรรมจะต้องไปปฏิบัติตามนะคะ
แต่ว่าทางราชธรรมเองก็บอกว่าก็ต้องยอมรับว่าเรือนจำเนี่ยนักโทษล้นคุก
นักโทษล้นคุกนี่เป็นปัญหาที่ผู้ที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมหารือกันมาตลอดนะคะ
คือนักโทษจำนวนมากอยู่กันอย่างแออัด
ถึงขั้นใช้คำว่าเป็นหายนะของราชธรรมคือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ค่ะ
มาดูกันก่อน สิบ มาตรการที่จะมีการดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหามีอะไร
ข้อแรกเลยนะคะก็คือจะต้องแถลงจำนวนผู้ต้องขัง
ที่ได้ตรวจเชิงรุกไปแล้วว่ามีจำนวนเท่าไหร่
ตรวจเชิงรุกให้ครบทุกเรือนจำทั้งผู้ต้องขัง
เจ้าหน้าที่เรือนจำและเจ้าหน้าที่ส่วนกลางทุกคนนะคะ
รวมทั้งผู้บริหารระดับสูงของกรมราชธรรมทุกคน
เริ่มจากกรุงเทพและปริมณฑล ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คนค่ะ มาตรการข้อที่
เร่งหาที่มาและสาเหตุของการติดเชื้อนะคะ
และจะต้องแจ้งให้ทราบและจะต้องไม่ปิดบังนะคะ
รักษาและเฝ้าดูอาการผู้ป่วยนะคะ
ประสานงานกับกระทรวงสาธารณสุขหาวิธีการรักษาที่เร็วและได้ผลดีที่สุด
โดยใช้ยาฟาวิพิราเวียรวมทั้งใช้สมุนไพรไทยเช่นฟ้าทลายโจร
เข้าช่วยรักษาในขณะที่รอดูอาการกันด้วยนะคะ
โดยเฉพาะกลุ่มสีเขียวกับสีเหลืองเนี่ยอาจจะใช้เรื่องของฟ้าทลายโจรควบคู่กันไป
เพราะว่าเป็นกลุ่มที่ไม่แสดงอาการเท่าไหร่นะคะ
ผู้ต้องขังเป็นคนไทยค่ะถึงแม้ว่าเป็นนักโทษอยู่ในเรือนจำเนี่ยนะคะ
ก็จะต้องช่วยเหลือนะคะดังนั้นช่วยเหลือคืออะไรช่วยเหลือตามข้อเจ็ดค่ะ
จะต้องให้ผู้ต้องขังและเจ้าหน้าที่ได้รับการฉีดวัคซีนค่ะแปดนะคะ
ติดประกาศหน้าเรือนจำทุกแห่งแจ้งจำนวนผู้ติดเชื้อและไม่ติดเชื้อ
ต้องแจ้งอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้ง
ผู้บัญชาการเรือนจำต้องทำรายชื่อผู้ติดเชื้อค่ะ
ปรับปรุงรายชื่อรายวันเลยนะคะญาติเขาจะได้รู้ ญาติจะได้มาตรวจสอบ ครับ
คือทุกวันนี้คือไม่เว้นวันหยุดราชการตรวจสอบได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
กระทรวงยุติธรรมและกรมราชธรรมบอกว่าจะเร่งวางแผนรับมือการระบาดในครั้งนี้
ในอนาคตจะมีการประชุมเพื่อเพิ่มบุคลากรเพิ่มอุปกรณ์ที่ขาดแคลนนะคะ
เพราะว่าผู้ต้องขังที่ติดเชื้อเนี่ยค่ะก็จำกัดด้วยเรื่องของข้อกฎหมาย
ก็คือเขาออกไปไหนไม่ได้เขาถูกจองจำอยู่ในเรือนจำ
ดังนั้นเนี่ยกระทรวงยุติธรรมและกรมราชธรรมเขาพิจารณาเรื่องของนโยบายการพักโทษนะคะ
รวมถึงนักโทษในคดียาเสพติดนะคะที่มีอัตราโทษน้อยอะค่ะกำลังพิจารณาอยู่นะคะ
อาจจะมีลักษณะของการติดกำไรอีเอ็มที่ข้อเท้าเป็นลักษณะของการพักโทษ
เพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชมคะกำลังอยู่ระหว่างการเสนอปรับฐานของโทษ
เกี่ยวกับกฎหมายยาเสพติดเข้าสภาอยู่ถ้าเสร็จสิ้นเนี่ยมันจะมีการปรับลดโทษในคดียาเสพติด
ดังนั้นอาจจะมีการพักโทษใส่กำไรอีเอ็มแล้วก็ออกมาข้างนอกได้
ถ้าเสร็จสิ้นกระบวนการตรงนี้จะมีผู้ต้องขังประมาณห้าหมื่นคน
ได้รับการพิจารณาพักโทษค่ะซึ่งก็บอกว่าถ้าได้วัคซีนเนี่ยนะคะ
ถ้าฉีดวัคซีนให้กับผู้ต้องขังให้กับเจ้าหน้าที่มันก็จะหยุดเชื้อในเรือนจำได้
ถามว่าถ้าฉีดวัคซีนเทียบกับการซื้อยาฟาวิพิราเวียในการรักษา
อันไหนใช้ค่าใช้จ่ายมากกว่ากันการใช้ยารักษาใช้ค่าใช้จ่ายสูงกว่านะคะ
ฉีดวัคซีนคุ้มค่ากว่าค่าใช้จ่ายน้อยแล้วก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้
วัคซีนหมื่นคนสามล้าน ถ้าแสนคน วัคซีนสามแสนคน ก็สามสิบล้าน
แสนคนก็เก้าสิบล้านค่าวัคซีน มันถูกกว่าเยอะแยะเลย แล้วก็ไม่เหนื่อยด้วย
ผู้ต้องขังเขาอยู่ในเรือนจำในโซนบังคับอยู่แล้ว
ผมเรียนยืนยันอย่างนี้ถ้าผมจะไปขอ

ถ้าหากว่าเราไม่สามารถหยุดและก็ ในเรื่องของ การรักษาหรือวัคซีนครบถ้วนได้เนี่ย
ก็เราจะใช้วิธีการและใช้อำนาจหน้าที่ ในกฎหมายราชทัณฑ์ดำเนินการ
คุณผู้ชมคะสำหรับผู้ติดเชื้อในเรือนจำที่เชียงใหม่ตัวเลขสูงค่ะ
ก็ได้มีการสอบถามไปที่ผู้บัญชาการเรือนจำ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าไม่ได้มีการปิดบังตัวเลขผู้ติดเชื้อ
แต่ถ้ายังไม่สามารถแก้ไขหรือทำทุกอย่างให้ดีขึ้นได้
ก็จะต้องมีคนรับผิดชอบนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกแบบนี้นะคะ

จะต้องมีคำตอบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่เรือนจำจังหวัดเชียงใหม่
ทำไมผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าถึงตัวเลขค่อนข้างสูง
คือก่อนหน้านี้ค่ะก่อนหน้าที่จะมีการแถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเรือนจำเนี่ยนะคะ
ทางอธิบดีกรมราชธรรมนายอายุสินทบพันธ์
ก็บอกว่าคือตอนนี้มีเรือนจำทั้งหมดเนี่ย
แห่งคือติดสิบห้าแห่งแบบนี้ค่ะ
ส่วนที่ยังไม่ติดเชื้อก็เฝ้าระวังอย่างเต็มที่นะคะ
การตรวจหาเชื้อตอนนี้จะตรวจเชิงรุกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
คาดว่าตัวเลขก็จะเพิ่มสูงขึ้นอีก
ดังนั้นเตรียมเตรียมรับมือกับตัวเลขเหล่านี้
ตอนนี้สั่งการเรือนจำทั่วประเทศเพิ่มมาตรการป้องกัน
เช่นเพิ่มเจลแอลกอฮอล์เติมคลอรีนในน้ำอาบ
โดยให้ผู้บัญชาการเรือนจำบริหารดูแลให้ดีที่สุดนะคะ
ก็ต้องมีการตรวจสวอปเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ตรวจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทุกสัปดาห์เลยนะคะ
รองอธิบดีกรมราชธรรมในแพทย์วีรกิจหานปริพันธ์
เป็นรองอธิบดีกรมราชธรรมฝ่ายปฏิบัติการนะคะ
ก็มาชี้แจงว่าทำไมมันถึงควบคุมยาก
ในพื้นที่ของเรือนจำในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
คือในกรุงเทพเนี่ยค่ะทั้งเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
มีผู้ติดเชื้อ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ราย
เรือนจำพิเศษธนบุรีมีผู้ติดเชื้อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ราย
ทันทะสถานหญิงกลางมีผู้ติดเชื้อ หนึ่งพันสามสิบเก้า ราย

รองอธิบดีกรมราชธรรมบอกว่ามันหลายสาเหตุคุณผู้ชม
หลายสาเหตุนะคะเช่นผู้ต้องขังรายใหม่อะค่ะ
ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลอย่างนี้ผู้ต้องขังรายใหม่มันจะเยอะ

แล้วหลายรายที่เป็นผู้ต้องขังเนี่ย
เวลาตรวจหาเชื้อครั้งแรกไม่เจอครั้งที่สองไม่เจอ
ตรวจสามรอบถึงจะรู้ว่าติดโควิดสิบเก้า
บางรายต้องไปศาลใช่ไหมคะ
พอกลับมากักตัวยังไม่ครบสิบสี่วัน
ต้องไปสารอีกรอบหนึ่งแล้วต้องไปเจอคนเยอะ
ตรงนี้ปัญหาตรงนี้อาจจะมีการปรับวิธี

นอกจากนี้ค่ะการย้ายผู้ต้องขัง

ย้ายเข้ามาแบบนี้ค่ะมันมีการย้ายผู้ต้องขัง

มันก็เสี่ยงที่จะนำเชื้อเข้ามา
และสำคัญมากความแออัดในเรือนจำ
อันนี้คือเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย

ลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นทั่วโลก ทุกครั้งที่ออกไป
ไลน์จะต้องไปเจอ สารพัดคนครับ ไม่ต้องต้องเจอทางทนายเจอ กลุ่มที่อาจจะผมไม่ขอกล่าวถึงท่านสามารถดูในโลกสารสนเทศได้

ตรงช่วงที่อยู่นอกกรมราชทัณฑ์

ในเรื่องของการที่จะต้องออกไป

มีนาเมษาเองแต่ท่านจะเห็นว่า
มีการออกไปไต่สวน

อาจจะสามารถพบได้

ที่ยากเหลือเกินที่กรมราชธรรมจะ

เดินทางออกไปข้างนอกเรือนจำ

ต้องเริ่มต้นนับหนึ่งกับตัวใหม่เริ่มต้นนับหนึ่งกับตัวใหม่
เริ่มต้นนับหนึ่งกลับตัวใหม่
มีผู้ต้องขังอยู่ทั้งหมดนะครับ หกพันสามร้อยสิบเอ็ด คน
ติดโควิด สิบเก้า สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม คน ครึ่งครึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งผู้ติดเชื้อเนี่ยเขาจะแยกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
ผู้มีภูมิคุ้มกันในตัวเองก็มีผู้ติดเชื้อที่กำลังจะพ้นระยะการกักตัว
วันก็มีผู้ต้องขังที่ไม่ติดเชื้อตอนนี้ก็มีอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ทางจังหวัดเชียงใหม่วันนี้มีการแถลงข่าวนะครับ
นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หน่วยงานสาธารณสุขที่เชียงใหม่ด้วยแถลงข่าวนะครับ
นายสุรศักดิ์เผื่อนคำผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เรือนจำกลางเชียงใหม่ ยืนยันว่ายังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ที่เรือนจำกลางเชียงใหม่
มีทั้งหมดสิบแดน แดนที่เกิดเหตุติดโควิดสิบเก้าเป็นแดนที่สี่
ซึ่งเป็นแดนแรกรับที่มีการรับผู้ต้องขังใหม่เข้ามาในเรือนจำ ค่ะ

โดยมีกระบวนการแยกผู้ต้องขังอย่างน้อยสิบห้าวันตามที่กรมราชทัณฑ์กำหนดแล้ว
ส่วนเหตุการณ์ระบาดในเรือนจำเนี่ยมันเกิดจากผู้ต้องขังจากแดนสี่
ไปเรียนหนังสือที่แดนหกแล้วจากแดนหกมันก็ไปสู่ผู้ต้องขังที่อยู่ที่แดนห้า
ซึ่งเป็นผู้ต้องขังจากโทษคดีทั่วไป แล้วขยายการติดเชื้อไปถึงแดนเจ็ด
ซึ่งมาเรียนหนังสือร่วมกันด้วย ทำให้เกิดการติดเชื้ออย่างรวดเร็ว
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่กรมราชธรรมจะต้องเอาเรื่องนี้เนี่ยไปป้องกันกันต่อไป
หลังจากเกิดเหตุนะครับ ทางเรือนจำกลางเชียงใหม่บอกว่าผู้ต้องขังใหม่ที่เข้ามาแล้วจะมีการกักตัวไว้ก่อนเนี่ยอย่างน้อยสิบห้าวันเนี่ยนะ
ตามที่กรมราชธรรมกำหนด คงจะต้องเพิ่มจำนวนการจัดกักตัวนะครับเป็นยี่สิบเอ็ดวันหรือว่าเป็นสามสิบวันนะ
แต่ยืนยันว่าตอนนี้ยังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
สถานการณ์ของเรือนจำกลางเชียงใหม่นะครับในการระบาดของพี่น้องผู้ขังนั้นณวันนี้นั้นเราควบคุมสถานการณ์ได้
เราจะก้าวข้ามนะครับอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับที่เราจะถึง เดย์ ยี่สิบแปดเนี่ยผม
คุณผู้ชมคะสำหรับผู้ต้องขังที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่อยู่ในเรือนจำอะค่ะ
ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ต้องขังหรือว่าเป็นนักโทษก็ตามนะคะแต่ก็ต้องดูแลตามมาตรการทางด้านของหลักสิทธิมนุษยชน
โดยเฉพาะเรื่องของการเข้าถึงสาธารณสุขดังนั้นถ้าป่วยเนี่ยก็ต้องดูแลรักษาเขาอย่างเต็มที่
นายกรัฐมนตรีบอกว่าเรื่องนี้ได้กำชับไปแล้วนะคะให้ทางราชธรรมเนี่ยค่ะ
ประสานกับทางสาธารณสุขนะคะดูแลผู้ต้องขังที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่อยู่ในเรือนจำ
โดยนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ออกมาแถลงเรื่องนี้นะคะบอกว่าตัวเลขผู้ต้องขังที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ
นายกรัฐมนตรีได้รับทราบตัวเลขแล้วได้เห็นมาตรการออกมาแล้วที่บอกว่ามีสิบข้อที่จะป้องกันและแก้ไขปัญหาในอนาคตเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องประสานกับทางกระทรวงสาธารณสุขดำเนินการตามมาตรการควบคุมและรักษาโรคนะคะ
ก็ให้เป็นไปตามมาตรฐานเดียวกันกับประชาชนที่อยู่นอกเรือนจำ
นายกรัฐมนตรีขอให้ตรวจคัดกรองเชิงรุกในเรือนจำและทัณฑสถานในพื้นที่เสี่ยงต่างๆให้มากที่สุด
ให้เร็วที่สุดจะได้จำกัดวงการแพร่ระบาดนะคะรวมถึงเพื่อความปลอดภัยทั้งตัวผู้ต้องขังเอง
รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่อยู่ภายในเรือนจำด้วยนะคะ
ก็ให้ทางสาธารณสุขและหน่วยงานต่างๆของจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงสนับสนุนอย่างเต็มที่ค่ะ